เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของจังหวัดสงขลานะคะสามารถสกัดจับรถกระบะที่กำลังขนบุหรี่เถื่อนล็อตใหญ่นะคะ
แล้วก็สามารถยึดของกลางมูลค่าร่วมกว่า สิบสอง ล้านบาทได้ด้วยค่ะ
ตำรวจภูทรรัฐภูมิจังหวัดสงขลานะคะก็ช่วยกันขนลังบุหรี่ของกลางจำนวน ห้าสิบ ลัง
ออกจากรถกระบะหลังจากที่เจ้าหน้าที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสงขลา
สามารถสกัดจับรถกระบะที่มีการติดตั้งโครงหลังคาเหล็ก
แล้วก็มีการห่อหุ้มด้วยแผ่นเหล็กอย่างมิดชิด
ที่สำคัญไม่มีการสวมป้ายทะเบียนด้านหลังด้วย
ได้ที่บริเวณสี่แยกคูหาถนนสายเอเชียหมู่ที่หนึ่งตำบลควนรูอำเภอรัตภูมิค่ะ
จากการตรวจค้นภายในรถกระบะพบบุหรี่ต่างประเทศผิดกฎหมาย
ไม่ติดอากรสแตมเสียภาษีจำนวนห้าสิบหลัง
หรือว่าคิดเป็นมูลค่า สิบสอง ล้านบาท
ซุกซ่อนอยู่เต็มคันรถนะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยยึดไว้เป็นของกลาง
พร้อมกับควบคุมตัวนายบุญประสิทธิ์วิริยสมบัติอายุ สามสิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นคนขับรถ
ส่งพนักงานสอบสวนสพรัฐภูมิเพื่อให้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
จากการสอบสวนนายบุญประสิทธิ์ให้การยอมรับสารภาพว่า
ได้รับการว่าจ้างจากนายทุนคนหนึ่งให้ขนบุหรี่เถื่อนทั้งหมด
มาจากจังหวัดสตูนเพื่อไปส่งให้ลูกค้าที่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
โดยได้ค่าจ้างเที่ยวละ สองพัน บาท แต่ว่ามาถูกเจ้าหน้าที่สามารถสกัดจับกุมได้ซะก่อน
เนื่องจากว่าไม่มีการสวมป้ายทะเบียนด้านหลังวิ่งผ่านมานั่นเองค่ะ